ช่วยไปบอกเขาว่าช่วยตามหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายไป พอเวลามันเลยถึงประมาณสักสิบเอ็ด
โมงเกือบเที่ยงเนี่ยก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกว่าเจอแล้วเจอแล้ว
เจออยู่ที่ชายหาดนะครับ แต่ว่าสภาพที่เจอก็คือไร้วิญญาณแล้ว ครับ

แล้วค่อยย่อตัวลงมาหาเขานะครับ
ผู้ชายคนนั้นเอามือเนี่ยดึงหัวออกจากบ่าครับ

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
และแน่นอนครับในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายังคงมีประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียล
ให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกครั้งด้วยนะครับ
ว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมไม่ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทางรายการ
อยากให้ทุกท่านนั้นได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงซะมากกว่าครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
หนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลนั่นก็คือคุณต้องนั่นเองครับ

โอ้โหเราส่วนมากยกหูคุยกัน
วันนี้ได้มีโอกาสเจอกันนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องผี

ความเชื่อส่วนตัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ

เชื่อเลยว่าผีมีอยู่จริงอย่างแน่นอน

วันนี้คุณต้องมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทริป

เล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังหน่อยฮะเรื่องนี้เป็นยังไง

ก็เรื่องนี้จริงแล้วเป็นเรื่องที่

ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยน่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีที่แล้ว

ทริปนี้เกิดขึ้นได้ก็คือ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะครับ

แล้วการไปเที่ยวเนี่ย
ก็ใช้ในเรื่องของ
เขาไม่เขาไม่ไปนอนที่รีสอร์ทที่ที่บังกะโล
ใช้การกางเต็นท์แล้วก็แคมปิ้งกัน

เดินทางไปถึงที่ตัวเกาะเนี่ยนะครับ

จะไปนอนกันที่หาดหาดหนึ่ง
ซึ่งหาดหาดนี้เป็นหาดที่อยู่ค่อนข้างที่จะ

แล้วก็จะไปอยู่ที่นั่นกันประมาณสองคืน อืม

เพราะว่ามันมาถึงช่วงเวลาเย็นแล้วนะครับ
คืนแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
คืนที่สองกลุ่มเนี่ยก็ได้ย้ายไปที่หาดที่ต้องการที่จะไปพี่แจ
ไปปลีกวิเวกเลย ไปปลีกวิเวกเลยไปปลีกวิเวกเลย

แทบจะแทบจะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวของรุ่นพี่เลยที่อยู่ ตรงนั้น

เป็นหาดรองใช่ครับเป็นหาดรองเลยครับ
ซึ่งมันอยู่ท้ายเกาะเลยพี่แจ๊คหาดนี้นะครับ

หาดทรายขาวละเอียดน่านอนมากน่าแคมปิ้งมาก
โอเคทุกคนก็ตกลงที่จะนอนกันที่นี่
แล้ว พอเวลาล่วงเลยเข้าช่วงเย็นใช่ไหม
ก็มีการเตรียมของแคมปิ้งอะไรปกติกลางเต็นท์
แต่คราวนี้กิจกรรมของการแคมปิ้งเนี่ย

จนกระทั่งเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า

ทุกคนในกลุ่มก็เลยตกลงกันว่า
จะย้ายสถานที่กลางเต็นท์
จากเดิมที่กางอยู่ที่หาดนะครับ
ก็เลยเดินหาเหมือนกับว่าหาที่ล่มหลบฝน

ทีนี้ก็แยกกันเป็นสองกลุ่มครับ

อีกสองคนก็เดินหายไปกันหกท่านครับ

จนกระทั่งไปเจอคล้ายกับขนำ
เป็นคล้ายกับลักษณะกระท่อมหลังคามุงจากที่ชาวประมงเขา
เอาไว้พักเวลาหาปลาครับพี่แจ๊คใช่ไหม
สุดท้ายเนี่ยก็ได้ละไอ้ขนำนี่แหละ
เรามากางเต็นต์กันตรงนี้นะครับ
คนก็เลยโยกของจากตรงนี้
ไปอยู่อีกจุดกลางเต็นท์ใหม่ว่างั้นเถอะนะครับ
แล้วทีนี้สักพักหนึ่งสอง
คนที่ไปทางอีกฝั่งหนึ่ง
เดินกลับมาที่กลุ่มเลยบอกว่าเฮ้ยเจอละ

ดีกว่าขนำอีกนะ เออ ดีกว่าเยอะเลย

สรุปว่าบ้านที่ไปเจอเนี่ยเป็นบ้านล้างจริง

อีกสองคนนั้นด้วยความที่คืออยากจะนอนหลบฝนดี
ดีอะเจอบ้านแล้วนอนฟรีในบ้าน

รุ่นพี่ผมเนี่ยก็แย้งเลยว่าเฮ้ยไม่งัด
คือมันจะใครไม่เห็นก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่ดีประมาณนี้
แต่ว่าเพื่อนสองคนนั้นด้วยความที่ขนองมาก
แล้วก็อาจจะด้วยฤทธิ์ที่ดื่มเข้าไปบ้างนะครับ
งัดเลย ไปงัดหน้าต่างด้านข้างครับพี่แจ๊ค

ทีนี้มันก็เกิดการโต้แย้งกันระหว่างสองกลุ่มละเพื่อนกันนะ
กลุ่มสี่คนก็บอกว่าไม่ยอมในบ้านเด็ดนอนในบ้านเด็ดขาด

ก็เลยโทษนะครับถ้าจะนอนก็นอนไปสองคน
เดี๋ยวพวกข้าเนี่ยไปนอนที่กลางเต็นท์ที่ขนำแล้วกัน

อันนี้ฝนเริ่มตกหนักลงมาเรื่อยนะครับ
เวลาดึกแล้วล่วงเลยไปจนดึกแล้ว
คราวนี้ฝั่งที่อยู่ทางทางกระท่อมมันนอนไม่ได้

ก็มีการคุยกันไปปิ้งย่างกินกันไปนะครับ
คุยกันไปเรื่อยตามภาษาเพื่อนนะฮะ
สักพักใหญ่มีเสียงโวยวายจากทางนู้น

เพราะว่าระยะห่างจากตัวกระท่อมกับตัวบ้านเนี่ย
ประมาณสักแปดสิบถึงร้อยเมตรไม่ได้ไกลกันมาก
แต่มันเป็นสวนมะพร้าวพี่แจ๊คตรงนั้นด้านหลังครับ
แล้วทุกคนก็ตกกระจายเพราะเสียงที่มันโวยวายมันเป็นเสียงร้องแบบ
โวยวายค่อนข้างที่จะเอิกกระเลิกพอสมควร

เพื่อนทั้งสี่คนก็เลยกรูกันไปทางนู้น

สุดท้ายเนี่ยไปถึงบ้านพี่แจ๊ค

ก็เลยตามเสียงร้องวิ่งเข้าไปตามเสียงร้อง
ตากฝนกันไปนะพี่แจ๊คฝนก็ตกตลอดเวลาเลย
ตามเสียงร้องเข้าไปจนกระทั่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง

แล้วลักษณะการนั่งก็คือนั่งกอดเข่า

ไม่เอาแล้วกูกลัวแล้วอย่าเข้ามากูกลัวแล้ว
เพื่อนไปจับตัวเนี่ยพูดง่ายเลยก็คือ
อาการเนี่ยมันคืออาการคนที่เสียสติไปแล้ว
ถึงกับต้องหามกันมาที่จุดกลางเต็นท์ที่กระท่อมนะครับ

ก็ออกตามหาที่เหลืออีกสองท่านก็ออกตามหาครับ

รุ่นพี่ผมบอกว่าน่าจะเกือบสว่างนะ

ไปบอกเขาว่าช่วยตามหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายไป
ก็ตามหากันจนต้องไปแจ้ง
เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านนะขณะนั้นนะครับ
คือเหมือนถึงว่าชาวบ้านช่วยหาก็หาไม่เจอ หาไม่เจอ

จนกระทั่งสิบโมงเช้าก็แล้วก็ยังหาไม่เจอ

ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกว่า
เจอแล้วเจอแล้วเจออยู่ที่ชายหาดนะครับ
แต่ว่าสภาพที่เจอก็คือไร้วิญญาณนะครับคือเสีย

เสียสติสติแตกยังพอเข้าใจได้
แต่นี่คือเจอตอนตายแล้ว
ใช่ครับก็คือศพเนี่ยลอยมาที่ชายหาดแล้ว

ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะ

ทีนี้ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายเลย

สุดท้ายเนี่ยเจ้าเพื่อนคนที่รอดชีวิตเนี่ย

มันเกิดอะไรขึ้นถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ในขณะที่เขาเข้าไปนอนในตัวบ้านนะครับ

เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง

หรือเป็นญาติเจ้าของบ้านประมาณนี้นะครับ

ก็เห็นผู้ชายคนคนเดียวกันกับที่เขาเห็นอยู่
แต่ยืนทับบนหน้าอกเพื่อนอยู่ครับ

คราวนี้กลับมามองโฟกัสที่ผู้ชายคนนี้

เอามือเนี่ยดึงหัวออกจากบ่าครับ

แล้วก็ยืนเหมือนมาหลอกอะพี่

ทางรุ่นพี่ไม่ได้ไม่ได้เล่าไว้ว่า

แล้วก็ถูกล็อกแม่กุญแจเอาไว้ด้านนอก แค่นั้น

หรือว่าที่หลบฝนคอยรองรับ
แต่ปัญหาก็คืออยากปลีกวิเวก
มาเจอมาตามหาเป็นหาดหาดรอง

ไปเจอบ้านไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยแหละ

บ้านของใครมันเคยมีประวัติอะไรอยู่ที่นั่น
หรือถ้าสมมุติว่าบ้านหลังนี้

ที่มีการสร้างขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์
และไม่มีกลิ่นอายของความเป็นคน

จะเข้าไปสิงสู่อยู่แทนในบ้านหลังนั้น
เหมือนกับสารพระภูมิร้างที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แต่ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้เขามีเจ้าของบ้านล่ะ
และเจ้าของบ้านเขาอาจจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
แต่ถ้าคิดเอาเองว่าถ้าเจ้าของบ้านเสียชีวิต

ผมว่าน่าจะมีเหตุผลเดียวโดนฆาตกรรมหรือว่าอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าลักษณะที่มาก็คือแรงมาก มาแรงจริง
มาแรงจริงคือไอ้ตอนที่ยืนสองคนยืนสองฝั่งยังแค่นั้นก็หลอนแล้วนะ
แต่นี่คือตั้งใจมาหลอกให้คนหัวโกรนขนหัวลุกเลยนะครับ
ส่วนตัวมีโอกาสได้ไปออกทริปอย่างนี้บ้างไหมครับ?
ก็มีบ้างครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีครอบครัวแล้ว

แต่ช่วงวัยรุ่นผมว่าทุกคนเป็นหมดแหละ

แน่นอนนะครับว่าการที่เราไปณยังสถานที่

สิ่งหนึ่งที่เราควรคิดไว้ในใจเลยนะ

อย่าทำอะไรที่มันข้ามเส้นจนเกินไป

ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้
ให้เป็นเรื่องเล่าให้เราได้ฟัง

ผมเชื่อว่าหลายท่านคงไม่อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้
ในการที่อยากไปเที่ยวแล้วไปเจอเรื่องราวแบบนี้นะฮะ
เอาละครับคืนนี้สถานีผีดุของเรา

สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
กลัวแล้วก็สยองขวัญกันแบบเห็นหน้าแบบนี้นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับที่ Channel ไทยรัฐออนไลน์ครับและทุกค่ำคืนวันศุกร์เรามีนัดเจอกันล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้น
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับ

นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกก็แล้วกันครับ

ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ
ขอบคุณครับคุณต้องครับ ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ